เมื่อวานนี้เนี่ยนะคะแล้วก็ถูกจับใส่ถุงห้อย

ล่าสุดเนี่ยมีรายงานบอกว่า
มันตายเพิ่มอีกหนึ่งตัวค่ะคุณผู้ชม
ส่วนตัวที่เหลือก็กระจัดกระจายไป
นะคะตำรวจหรือเจ้าหน้าที่กำลังสืบดูอยู่ว่า
ลิงเหล่านี้เนี่ยมาจากไหนเพราะว่ามันเป็นลิงแสมซึ่งถือว่าเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะคะความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะ
เพิ่มหนึ่งตัวรวมเป็นตายเจ็ดตัวส่วนที่เหลืออีกยี่สิบสามตัว
ตอนนี้ก็ได้รับการดูแลอยู่ที่จังหวัดลบบุรีนะคะ
ถ้าแข็งแรงแล้วก็จะส่งไปดูแลที่ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าภาคกลาง
จังหวัดนครนายกต่อไปนะคะสำหรับคดีนี้ทางผู้กำกับการสถานีตำรวจ
ภูธรพระพุทธบาทที่อำเภอพระพุทธบาทบอกว่าวันนี้ชุดสืบสวนและเจ้าหน้าที่สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่หนึ่ง
ไปร่วมกันหาหลักฐานหาเบาะแสอีกครั้งหนึ่งแล้วก็สืบหาในกลุ่มค้าสัตว์ป่า
เพราะว่าปัจจุบันลิงเป็นสัตว์สงวนแล้วมีการลักลอบค้าสัตว์ป่า
เอาไปทำอาหารเปิบพิษดารในประเทศเพื่อนบ้านลิงก็เลยมีราคาสูง
ทำให้เป็นแรงจูงใจในการเอาไปขาย เนี่ยค่ะ ครับ
ถูกจับมาเยอะเลยแล้วก็ใส่ถุงไว้แบบนี้ค่ะ
ลูกลิงก็มีนะพ่อลิงแม่ลิงลูกลิงตัวเล็กก็มี
ก็ตายไปหลายตัวเมื่อวานที่เขาไปเจอนะคะเพราะฉะนั้น
ถ้าใครครอบครองเนี่ยถือว่ามีความผิดตามมาตรา สิบเก้า นะคะ
ครอบครองสัตว์ป่าสงวนสัตว์ป่าคุ้มครอง
ต้องโทษจำคุกไม่เกินสิบปีหรือปรับหนึ่งล้านบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะเนี่ยค่ะโทษสูงมากทีเดียวนะคะ
ตำรวจกำลังสืบหาสาเหตุว่าใครเป็นคนเอาลิงเหล่านี้ค่ะ
มาใส่ถุงแล้วแขวนเอาไว้นะคะซึ่งเชื่อว่าเป็นการพักลิง
เพื่อหลบตาเจ้าหน้าที่ค่ะ